ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่าคืนนี้เสนอเป็นตอนแรกนะคะ
หลังจบไทยรัฐนิวโชว์ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนาะ
แล้วก็เราเนี่ยพานักแสดงมาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้หน้ารู้ใจกันก่อนแล้วกันนะคะ
คือคุณบอยเกียรติพันธ์นี้นะคะเป็นหนึ่งในนักแสดงของไผ่แดงนั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีผลงานละครเวทีมากมายหลายเรื่องแล้วนั่นเองนะคะ
แต่ว่ามาคราวนี้ส้มหล่นค่ะได้มารับบทสมพันธ์กลางในละครน้ำดีเรื่องไผ่แดง
ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิปาโมทด้วยนะฮะ
ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะลงทุนโกนผมจริงเลย
ทำการบ้านอย่างหนักด้วยค่ะเพื่อถ่ายทอดบทบาทที่ท้าทายให้ดีที่สุด
แต่ว่างานนี้จะแตกต่างจากการเล่นละครเวทียังไงบ้าง
ไปฟังทั้งหมดจากคุณบอยเลยค่ะ
ก็ได้โอกาสดีจากพี่ลงครับก็เรียกให้มาแคสกับเรื่องนี้
จริงมีคนที่เล่นอยู่ก่อนแล้วก็เกิดปัญหานิดนึงก็เลยได้โอกาสเข้ามา
แล้วก็ได้มารับบทเป็นพระ
ไปค้นสืบค้นมาเนี่ยเป็นบทประพันธ์น้ำดีแล้วมีช่องช่องหนึ่งเขียนเขียนคำนิยาม
หรือว่าใครจะกล้ามารับบทสะพานกลาง
มันเป็นเรื่องราวที่ดีและยากมาก
มีความกดดันเล็กน้อยเพราะว่าบทยาวมากเป็นหน้าในการต้องท่องเอง
แล้วก็มีบทที่ต้องพายเรือด้วยต้องหลายอย่าง
ละครเวทีจริงก็คือมาแอปพลายคือจำบทเพราะละครเวทีมันคือมันรันยาว
เราก็ใช้ตรงนั้นแหละครับที่หนึ่ง paper หรือสี่ paper ที่เราต้องจำหมด
ก็เอาจากตรงนั้นมาใช้ในละคร ต้องติดตามชมนะคะ แล้วเพลงประกอบแล้วก็ละครก็เพราะด้วย ใช่ค่ะ ได้การร้องของ